ยาบ้าหรือว่ามีขนาดอื่นด้วย
คือเอามีดไปนะบุกฟันป้าข้างบ้านก่อน

สุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บแล้วเสียชีวิตเองอะ เฮ้ย
เสียเลือดเองจนเสียชีวิตเองครับ
ไปดูวินาทีตอนที่จับตัวคนร้ายไว้

เนี่ย

ถอยถอยถอยถอยถอยถอยระวังแขนหัก

พบ cover เจ็ดท่านโดดไปไปไปไปไปเจ็ด
เดินเองไม่ได้แล้วคุณผู้
ชมฮะ นี่คือนายประวุ
ครับเลือดโชคตัวเลยอะ
เสียเลือดมากโอ้อืม

ตัวก็ต้องให้เจ้าหน้าที่

ทำตัวเองนี่ทำตัวเองครับสุดท้าย
เนี่ยนำส่งโรงพยาบาลแล้วเขา
เสียชีวิตครับนายปราวุฒิอายุสาม

ษายนที่บ้านดอนคาอำเภอเพล
จังหวัดอุดรธานีครับประวุฒิเนี่ย
เอามีดไปฟัน นางฐานิยาอายุห้าสิบ

ของบ้านก่อนนะ นางฐานิยาเนี่ย คือ

ผู้ชม แล้วมือซ้ายก็มีแผลด้วย

แล้วดูแล้วดูสภาพศพสิ

แบบนี้นั่งอยู่ข้างชะโครกเลย
นี่คือแบบฟันแบบไม่ไม่ยั้ง
แล้วไม่ได้เลือกเลย ใช่ฮะ เลือดนี่เต็มห้องน้ำไปหมด
หมดเลยครับประตูห้องน้ำก็หลุดไปทั้งบาน
พอปราวุฒิก่อเหตุฆ่านางฐานิยาแล
แล้วประวุฒิทำยังไงกลับบ้านตัวเอง
อยู่ใกล้กันนี่แหละไปอารวาสต่อครับ
นี่คือสภาพร่องรอยที่เขาไปทำลายทุบทำลายหลายอย่างเลย
ปีนขึ้นไปบนหลังคาห้องครัวบ้านตัวเองนะ
แล้วก็ออกมามอบตัวในสภาพอ่อนแรงนำมาซึ่งภาพนี้ครับคุณผู้ชม
แขนขวาเขาเนี่ยโดนของมีคมบาดเลือดไหลเต็มตัวเลย
แต่ไอ้ของมีคมที่บาดก็มาจากฝีมือตนเองนะ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุฐานิยาผู้ตาย
ซึ่งบ้านอยู่ข้างปราวุฒิเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านจังหวะนั้นเองปราวุธหันมาเห็นพอดี

ฐานิยาเห็นท่าไม่ดีวิ่งหนีเข้าห้องน้ำครับ

ยายจนเสียชีวิตในห้องน้ำแล้วก็ไปอารวาสต่อที่บ้านทุบทำลายกระจกบานเกล็ดหน้าต่าง
ชั้นสองเนี่ยแล้วก็แตกจนบาดตัวเองไปฮะ โอ้โหนี่ส่วนร่างของคุณฐานิยาครอบครัวก็นำมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดแสงสว่างบ้านดอนคาครับ กระจกบาด
แล้วก็เคลื่อนไปฝังที่ป่าช้าตามความเชื่อ แล้วก็จะมีการฝังร่างไว้สามปีนะครับ
อันนี้เป็นตามความเชื่อของเขาทีมข่าวไปที่บ้านของปราวุธคนก่อเหตุ อ่า
ยังเจอคราบเลือดอยู่เลยคุณผู้ชมฮะ ตัดมานี่ฮะบ้านของปราวุธ
จากคราบเลือดแล้วเนี่ยมีกัญชาด้วย
กัญชาอบแห้งอยู่บนเขียงเลย แล้วก็มีอุปกรณ์การเสพนี่ฮะบนเขียง
แล้วก็มียาบ้าด้วยแม่ของปราวุธเล่าให้ฟังว่า ลูกปราวุธเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องของเธอครับ
ติดยามาตั้งแต่อยู่มหนึ่งอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง โอ้โห
ไปหายาบ้ามาจากไหนอยู่มหนึ่ง แล้วลูกปราวุธก็ไปทำงานที่กรุงเทพ
นี่เพิ่งจะกลับมาบ้านเมื่อวันที่สิบมีนาคมนี้เองนะ
กลับมาได้ยังไม่ถึงเดือนเลยมาทำงานได้เงินมาลูกชายเอาไปทำอะไร
ซื้อยาบ้าเสพครับวันละสี่ห้าเม็ดอะโอ้ โหไม่ค้ ลั่ง ได้ยังไง โอ ย
ลูกแม่ในอาการแปลกไปแม่เสียใจนะที่ลูกชายแม่ไปก่อเหตุกับคนอื่น
ก็คือนางฐานิยาเนี่ย คดีนี้ตำรวจสพเพลครับ
ยึดมีดพระที่ปราวุธใช้ก่อเหตุแล้วก็ผู้อุปกรณ์การเสพกัญชา
ยึดยาบ้า ยึดได้สามเม็ดครับ ส่วนร่างของผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกคือ
เขาก็บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตไปตอนนี้ส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับ
เป็นผลมาจากการปราบปรามยาเสพติดที่ อาจจะไม่ได้เป็นผลเท่าไหร่นัก
ก็เลยยังมียาบ้าเยอะขนาดนี้อยู่นะ
มหนึ่ง สิบสอง สิบสาม จนตอนนี้อายุ สามสิบ กว่า สามสิบสี่ เสพยามาเป็น ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ย
ก็สมองคงพังหมดแล้วล่ะครับพูดกันตรง